ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จมขาดคนดูใจ
ในตรงนี้ต้องมีส่วนหนังมากขอขอบคุณค่ะ
ครับ
ซีต้าจ๊ะพี่เธอเขาร้องเพลงเป็นยังไงบ้างเนี่ย

คู่นี้เขาน่าจะหยอกกันสนุกเลยใช่ไหมคะ

ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเพลงนี้นะครับ
ถ้าเพลงนี้ผ่านเนี่ยอีกสองเพลงเท่านั้นจะตามเป้า

เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
และน้องบูนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องบูร้อง

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงไม่ออก

ขนาดนั้นเลยเหรอโล่งอกเลยเหรอ ครับ

สมควรดีใจค่ะ ก็ตอนแรกบอกร้องได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ครับ
นึกไปนึกมาเนี่ยก็ร้องได้เลยค่ะ
ร้องได้แบบนี้ก็รับเลยค่ะสี่หมื่นค่ะ

กระเป๋าแบนแฟนทิ้งจากคุณเอกราชสุวรรณภูมิ

จัดไปละสามเพลงเสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวนะครับ

อีกสองเพลงเท่านั้นจะถึงเพลงเป้าหมาย

บูทั้งชีต้าก็คือร้องเพลงได้หมดเลย

ไม่ครับแต่ก่อนพ่อส่งไปเรียนดนตรีครับ
เรียนดนตรีแล้วก็แต่ตอนร้องเพลงนี้มีคนที่ไม่ใช่คุณครูสอนด้วย

ครับแม่ก็สอนครับแต่ก่อนแม่เป็นนักร้องครับ

ต้องขอเชิญคุณแม่แก้บนเวทีสักนิดนึงแล้วล่ะฮะ
ใช่โชว์ลูกคอแก้วไปรับแม่แก้ว ไป
เนี่ยเรานะยังแอบเมาส์กับคุณป่า
ใช่ ตอนดูภาพชีวิตคุณแม่แก้วบอกโอ้สาวนี่สวยมากนะ ผมบอกอุ้ยคุณแม่แก้ว

สมัยก่อนก็ร้องลูกทุ่งลูกกรุงร้องหมดค่ะ

ดูก่อนนะคุณแม่นะคะ

ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย
โชคดีมีอายเฝ้าคอย
หยัดยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอ้ายเป็นคนดี
ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว
ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ

เรื่อยมา
บูชา อ้ายเป็นพ่อพระในใจ
เชื่อไหม เชื่อใจไอ้ทุกเวลา
โดยโอกาสเรียนได้รักจากอาย
ขอบคุณสวรรค์เมตตา

ดีค่ะโอ้โห นี่ขนาดไม่ได้ร้องนานนะคะ
ไมค์ร้องเพลงมากี่ปีแล้วฮะคุณแม่แก้ว
ตั้งแต่อายุยี่สิบห้า ก็ไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องอีกเลย แต่งงานก็ไม่ร้องอีกเลยไม่ตื่นเต้นด้วยไง ไม่ได้ร้องอีกเลย
ธรรมดาก็ร้องได้ตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้นนะทำไมร้องเพลงแล้วเหมือนจะร้องไห้คุณแม่ มันมันเหมือน
กับชีวิตได้เขามามันก็เหมือนเหมือนได้ปริญญาจากเขาจากแฟนธรรม
เพลงนี้ก็จะร้องไห้เขาให้ทุกอย่างเขาช่วยเรา อะไรทุกอย่างค่ะ ค่ะ ครับคุณแม่แก้ว ชีวิตบางทีมันก็ผกผัน เหมือน ละครมีหลายมุมหลายบทหลายตอนเหลือเกิน แต่เป๊กมั่นใจในจิตใจของแม่แก้วที่งดงามเหลือเกินเอื้ออาทรอุปการะ ค่ะ ค่ะ
เป๊กว่าบูกับชีต้านี่แหละจะมาคอยเป็นที่พักพิงให้ในยามสุดท้ายให้คุณแม่ได้ผ่อนแรงนะเป๊กว่าทั้งคู่นี้นะคะลูกทั้งคู่จากความดีที่คุณแม่ทำมา
ทั้งหมดกับผู้คนที่คุณแม่เคยอุปการะหรืออะไรก็ตามนะคุณแม่นะ
ขอให้ได้รับสิ่งนั้นตอบแทนนะคะเดี๋ยวให้บู
เดินไปส่งคุณแม่ที่เก้าอี้ก่อน ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอโทษด้วยค่ะ

ความรักมันคุกุ่นเต็มไปหมดเลยนะอบอวนนะคุณแม่แก้วอิ่มใจนะ
ถึงท้องจะไม่อิ่มเป็นบางวันแต่ใจอิ่ม แต่เมื่อกี้นี้แม่แก้วเขาร้องไม่ครบคำ
ก็เงินบูก็โดนหักด้วยเนาะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ไหมหักได้ไหม ไม่ได้ครับ
ไม่เกี่ยวกันครับ เราบอกไม่เกี่ยวกันครับ ไม่ได้ครับ
แต่ตอนนี้เกี่ยวแน่เพราะว่าเป็นหน้าที่ของบูที่จะต้องแข่งขันกันต่อไป
มาถึงเพลงที่เท่าไหร่แล้วสี่แล้วอะไร นะพร้อมไหม ถ้า พร้อมครับ
พร้อมอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
มีหลายอารมณ์มาก ทำไมเราฟังอินโทรเพลงนี้เราถึงเราถึงหัวเราะ มีหลายอารมณ์มาก
เป็นเพลงที่ร้องบ่อยที่สุดเลยครับ เหรอ บูครับเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
รองเท้าหน้าห้องครับ เอากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เพลงนี้ร้องบ่อยมากนี่กี่เปอร์เซ็นต์

ห้ามผิดนะนี่แม่มีความสุขแล้วมีรอยยิ้มแล้วนะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ต้องไปตามขั้นตอนนะครับ
เพลงนี้บูครับสู้หรือหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้
สู้
สู้ครับ สู้ครับ ให้มันมั่นใจแบบนี้สิ

เหลือสิทธิ์ใช้อีกสองแผ่นป้ายในเพลงนี้

เราเหมือนพลังแมวน้ำมาก
น่ารักชอบมากเลยอะนะบู นะ อืมดีมาก ก็เต็มที่วันนี้ก็ เต็มที่ถ้าเธอเข้ามา แหม
ต้องเข้มแข็งอย่างนี้ ดีมาก เอาละ ขอให้โชคดี นะครับ ครับผมเพลงที่ พลัง แห่งการบวกเอา ครับ ครับ
สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท สมาธิ

ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ สู้ครับ

คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี
อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้
แปลกใจอะไรกันนี่
หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย
หรือใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ
แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด
ยินเสียงร้องอยากจ้าจ้าลอยจากข้างใน
แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องน
ใส่กรอนคุยกันสำราญเต็มที่
ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน
พี่เป็นคนเศร้าแต่เขาเป็นผู้มาโน
น ปิดประตู
ลงกรเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย
ต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันแท้หนอดวงแดแม่คนหลายใจ
แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจพี่ชายเหลือเกิน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต